เอาละครับมาถึงช่วงที่จะได้เวลาเติมเต็มความทันสมัยให้กับคุณแล้ว
พาไปรู้จักกับสาวคนหนึ่ง
หน้าตาของเธอและความทันสมัยของเธอจะเป็นอย่างไร

เป็นหุ่นยนต์ที่ออกแบบโดยญี่ปุ่นเขานะครับ
มนุษย์สามารถประดิษฐ์หุ่นยนต์ที่มีลักษณะเหมือนมนุษย์ได้
ภายนอกและภายในครับ

ทำงานโดยใช้หัวฉีดอัดลมเข้าไปถึง สี่สิบสอง หัว
มีเครือข่ายระบบประสาทในตัวของเขาเอง
แล้วก็โปรแกรมที่ตั้งมาเพื่อให้ตอบสนองต่อสิ่งแวดล้อมรอบตัวเขาเองด้วยนะครับ
โดยผู้ประดิษฐ์หุ่นยนต์ก็คือคุณฮิโรชิ อิชิกุโรนะครับ
ก็ได้เปิดเผยว่าจุดประสงค์ในการสร้างหุ่นยนต์ตัวนี้
ก็คือต้องการให้เขาเคลื่อนไหวด้วยตัวเองได้โดยไม่ต้องมีคนคอยควบคุม
ยนต์ตัวนี้สามารถสัมผัสได้ถึงการเคลื่อนที่อุณหภูมิความชื้น
และแม้แต่การร้องเพลงก็สามารถทำได้ด้วยนะครับ
การที่เจ้าหุ่นยนต์อาเทอร์นั้นขยับแขนขยับขาขออภัยขายังไม่มีนะฮะ
ขยับแขนทั้งสองข้างไปมาเกิดจากการตอบสนองต่อปัจจัยแวดล้อม
เรียนแบบการขยับแขนและขยับใบหน้าของมนุษย์ได้
แม้ว่าทางทีมผู้คิดค้นจะยังไม่สามารถทำการวิจัยข้อมูลพื้นฐาน
เกี่ยวกับการมีชีวิตของหุ่นยนต์ได้ แต่พวกเขาก็บอกว่า
สามารถสัมผัสถึงการมีชีวิตในตัวของอัลเทอร์เธอได้เลยนะครับ
เหมือนว่าอัลเทอร์ไม่ได้เรียนแบบเพียงแค่พฤติกรรมของมนุษย์
แต่มีความรู้สึกเหมือนมนุษย์จริงแล้วดูหน้าตาเขาคล้ายมนุษย์จริงเลยนะครับ
แล้วก็อัลเทอร์ตัวนี้นะครับจะเป็นหุ่นยนต์ตัวแรกที่มีความคล้ายมนุษย์มาก
จากเรื่องของความรู้สึกมากที่สุดเลยนะครับ